มีนาคมนี้หลายพื้นที่ต้องเตรียมรับมือกับความแปรปรวนลักษณะอากาศ
เกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นสีฟ้า
จะมีการแผลลงมาปกกลุ่มในพื้นที่ภาคอีสานรวมถึงทะเลจีนใต้
แผลลงมาแบบนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน
แต่ช่วงที่น่าจับตามองก็คือช่วงแรกของการแผลลงมา
ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก นะครับ
จึงทำให้เกิดความแปรปวนลักษณะอากาศเกิดขึ้นนะครับ
ฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางจุด
บางพื้นที่มีโอกาสที่จะต้องเจอกับลูกเห็บด้วย

ส่วนใหญ่นั้นจะปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
จุดที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษก็คืออีสานตอนล่างนะครับ
สุรินบุรีลำศรีสะเกดอุบลราชธานีในช่วงหัวค่ำวันพรุ่งนี้
กระแสลมค่อนข้างแรงละทีเดียวนะครับสามสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ต้องเพิ่มความระวังในบริเวณดังกล่าว
ในขณะที่การตกของฝนนั้นจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศของเราจะพบว่า
ฝนนั้นจะเริ่มตกในวันพรุ่งนี้นะครับ
จุดที่จะเจอกับสายฝนครั้งแรกก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
ภาคอีสานตอนบนภาคอีสานตอนกลางนะครับ
หลังจากนั้นวันศุกร์วันเสาร์นะครับ
จะไปเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกต่อไป
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรา

ปัญหาต่างที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยในตอนนี้

เกษตรกรในพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออก

เพราะว่าบริเวณที่มีหมอกควันปกกลุ่มอยู่ก่อนหน้านี้

และมีผลต่อสุขภาพร่างกายได้
นี่คือทั้งหมดที่นำมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ